ส่วนอันนี้ก็เป็นเรื่องของคนดังอีกคนนึงเช่นกันคุณผู้ชมค่ะ
ซื้อขายสินค้าราคาถูกแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ
แต่ปรากฏว่าเธอบอกว่าเหมือนกับลักษณะเป็นการแชร์ลูกโซ่
แล้วก็ตอนนี้เธอบอกว่าเริ่มมีผู้เสียหายหลายรายแล้ว
เธอก็เลยต้องมาแจ้งความแล้วยืนยันว่าเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
นำซ้ำก็จะเตรียมเอาผิดด้วยที่ทำให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ
คุณเอสเตอร์ค่ะสุปรีลีลาดารานักแสดงหญิงนะคะ
วันนี้ออกมาชี้แจงผ่านทางสื่อออนไลน์
แอปพลิเคชันขายสินค้าราคาถูก
บอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เป็นหุ้นส่วนของแอปนี้แต่อย่างใดนะคะ
บอกว่าช่วงหลังรู้สึกแปลก
เพราะว่าเริ่มมีลูกค้าออกมาโวยวายนะคะหลายรายเลย
พอเธอโทรไปถามผู้บริหารว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ติดต่อใครไม่ได้นะคะตอนนี้ก็เลยยกเลิกสัญญา
ซึ่งก็มีผลตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ

คุณเอสเตอร์ก็มาพร้อมกับคุณเคนภูมิแฟนนุ่มนะคะ
ไปแจ้งความที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน
ตอนนี้อยากให้คดีมันดำเนินไปได้ไว
ก็อยากให้ผู้เสียหายทุกท่านหยุดไว้ก่อน
คืออย่างที่บอกคือทุกอย่างตอนนี้
เรารู้สึกแย่กับการกระทำของตัวเอง
ที่ ไม่ได้เช็คได้ถี่ถ้วนมาก
เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองด้วย
บางทีเราไม่รู้ว่าเราเช็คได้ดีมากขนาด

ไม่มั่นใจอะไรเราต้องสามารถสอบถามกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ก่อนเลย ค่ะเนี่ย

คือแอปนี้เป็นแอปขายสินค้าที่ขายของ

คือต่ำกว่า สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แต่เงื่อนไขของเขาเนี่ยที่เธอบอกมีเป็นข้อสังเกตตรงนี้ก็คือว่า
ใครที่ซื้อก็จะต้องหาสมาชิกใหม่มาลงทุนกับระบบ
แล้วก็อ้างว่าสมาชิกที่ส่งเงินเข้าระบบก็คือผู้ลงทุน
แล้วก็จะได้เงินต้นอันนี้คืน
มีปันผลให้ด้วย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอ พอครบเวลาแล้วก็จะได้ปันผลตรงนี้ไป
คือช่วงแรกเธอบอกว่ามันก็มีการปันผลจริง
แต่ระยะหลังมันเริ่มมีเสียงของคน
ที่เขาไม่ได้รับการปันผลมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนหลายราย
เอสเตอร์บอกว่ามันมันเริ่มไม่ปกติละ
มันเข้าข่ายเหมือนกับที่เคยได้ยินมาแล้ววันนี้ก็เลยไปแจ้งความนะคะ
นี่แหละค่ะก็หลังจากนี้ตำรวจก็จะเร่งรวบรวมหลักฐานพยานนะคะ
ตรวจสอบความผิดของบริษัทที่จัดตั้งแอปนี้

ก็จะต้องมีการดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนค่ะ